เอาล่ะทีนี้ไปดูเรื่องของคุณเสกโลโซบ้าง
วันนี้สารจังหวัดมีนบุรีมีคำพิพากษามานะคะ
คดีหลักก็คือขัดขวางการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่
รวมทั้งคดีทำร้ายร่างกายด้วยก็เลยถูกสั่งจำคุก
ล่าสุดก็มีอดีตภรรยาเนี่ยแหละค่ะ
เดินทางไปเข้าเยี่ยมแล้วก็บอกว่าจะนำหลักทรัพย์
เพื่อไปยื่นประกันตัวบอกว่าเธอเป็นห่วงมาก
อาการไบโพล่าของสามีเธอนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศสดของเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ

การวิพากรอดีตภรรยาเสกโลโซนะครับ
เดินทางมารอประกันตัวเสกโลโซที่ศาลจังหวัดบีนบุรี
พร้อมกับได้เข้าไปโทรศัพท์พูดคุยกับเสกโลโซผ่านหน้าห้องควบคุมนะครับ
โดยเสกเนี่ยบอกกับการว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เชื่อว่าเย็นนี้จะสามารถประกันตัวเสกได้อย่างแน่นอน
ขณะเดียวกันขณะพูดคุยกันผ่านหน้าห้องขังเนี่ยนะครับ
การบอกว่าสีหน้าของเสกเนี่ยดูเคร่งเครียดแล้วก็ดูป่วยเนื่องจากโรคไบโพล่าครับ
การวิพากรอดีตภรรยาเสกโลโซนะครับเดินทางมารอประกันตัวเสกโลโซเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาด้วยตัวเอง
โดยได้เดินตรงเข้าไปหน้าห้องควบคุมชั้นล่างศาลจังหวัดมีนบุรีเพื่อเข้าไปพบกับเสกโลโซ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ห้ามไม่ให้เข้าไปนะครับโดยได้พูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ประมาณสิบนาทีก่อนจะเดินมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โดยการเปิดเผยว่าเพิ่งทราบข่าวจากสื่อมวลชนว่าสารจำคุกเสกโลโซ
จึงเดินทางมาที่ศาลจากการโทรศัพท์พูดคุยกันเสกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเชื่อว่าประกันตัวได้อย่างแน่นอนเย็นนี้
แต่สีหน้าของเสกยังดูกังวลและดูป่วยเนื่องจากโรคไบโพล่าและน่าจะเครียดกับเรื่องของคดีที่ศาลสั่งจำคุก
เพราะตอนนี้เสกต้องรับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างต่อเนื่องนะครับและต้องพบแพทย์เดือนละ สองถึงสาม ครั้ง
หากไม่รับประทานยาหรือพบแพทย์อย่างสม่ำเสมออาการป่วยก็จะคงกำเริบขึ้นเรื่อย
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องของการประกันตัวตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในฐานะของคนเคยเป็นห่วงกันครับ
สำหรับคำตัดสินของศาลนะครับได้พิพากษาเสกโลโซในสามข้อหาด้วยกันนะครับ
ข้อหาแรกคือความผิดตามพรบอาวุธปืนลงโทษจำคุกหนึ่งปีแต่จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดเหลือหกเดือนนะครับ
ความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่พนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ขู่เข็นว่าจะประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืนตัดสินให้จำคุกหนึ่งปีหกเดือน
และสามครับความผิดฐานยาเสพติดให้จำคุกหกเดือน
รวมทั้งสิ้นนะครับเป็นเวลาหนึ่งปีสิบแปดเดือนแล้วก็รวมโทษของศาลอาญาคดีทำร้ายร่างกายสาวคนสนิทอดีตภรรยาอีกหนึ่งปีสามเดือนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
รวมทั้งสิ้นเนี่ยจำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนโดยไม่รอลงอาญาและให้นับโทษจำเลยนะครับต่อจากคดีพรบอาวุธปืนของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับ
ขณะเดียวกันบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้นะครับคือสื่อมวลชนยังคงปักหลักที่จะรอการประกันตัวของเสกโลโซอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันช่วงเช้าที่ผ่านมาอดีตแฟนสาวอีฟนะครับก็เดินทางมารอประกันตัวตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเช่นเดียวกันซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างของขั้นตอนของการประกันตัวครับ
และนี่คือบรรยากาศตลอดทั้งวันศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลจังหวัดมีนบุรีครับ

คุณเสกโลโซบอกว่าไม่ต้องห่วงฉันเหมือนชื่อเพลงของเขาเลยนะ